ทำเอานักเที่ยวนี่เสียวสลังกันเป็นแถบเลยนะคะจากโพสต์ของน้องนักศึกษาสาวคนนี้

เธอบอกว่าตลอดเจ็ดเดือนที่ผ่านมาเนี่ยอกหัก
แล้วก็ไปเที่ยวกลางคืนตลอดเลยกินเหล้า
ไปบ่อยสุดรู้สึกว่าจะเป็นผับข้างปั๊มน้ำมัน

อะ ไปกินเหล้าเสร็จปุ๊บทุกครั้งที่ไปเที่ยว
มีใครกลับมาด้วยหรือว่ากลับกับใครด้วยแล้วไปมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งมีเพศสัมพันธ์กันนะฮะ
ถูกต้องแล้วอยู่มาโพสต์เรื่องอะไรเกิดอะไรขึ้นอ๋อ
ขออโหสิกรรมให้เราด้วยนะตอนนี้เราอยากหนีไปบวชที่ไหนก็ได้ไกล
ไม่อยากเจอใครเลยมีภาพเข้ามาในหัวว่าผู้ชายเขาก็จะต้องมีครอบครัว
อ้าวแล้วเขาไม่ได้ป้องกันเหรอครับ
ไม่ทราบเหมือนกันแต่เขาบอกว่าเขาบอกว่าเขารู้สึกผิด
ไม่อยากให้แฟนและลูกในอนาคตของผู้ชายเหล่านั้นต้องมาเจออะไรแบบเรา
ที่ผ่านมาเจ็ดเดือนเที่ยวแทบทุกวันไปบ่อยคือผับข้างปั๊มน้ำมัน
เรากินยาทุกวันแต่ก็ดื่มเหล้าทำให้เชื้อดื้อยา
ขอสัญญากับตัวเองว่าจะไม่ทำแบบนี้อีกแล้วจะรักษาตัวเองจะตั้งใจเรียนให้จบ
คนที่เรานัดกันในผับถ้ามาเจอข้อความนี้เราอยากให้ทุกคนไปตรวจด้วย
เพราะตอนนี้เราก็มีภาวะแทรกซ้อนเลยทำให้ดื่มไม่ได้อีก

หลายคนพูดแบบนี้เหมือนกันว่า อันนี้โพสต์ปั่นหรือเปล่า
มีสองความคิดเห็นค่ะความคิดเห็นแรกก็คือ
โอ้โหนี่มันบาปกรรมขนาดหนักเลยนะเนี่ยทำไมถึงเป็นคนแบบนี้
ยังไปมีพฤติกรรมเสี่ยงอาจจะแพร่เชื้อให้คนอื่นอีกหรือเปล่า
อีกกลุ่มนึงบอกโพสต์ปั่นไม่น่าใช่เรื่องจริง
เอาอย่างนี้ก่อน หลังจากนั้นโพสต์นี้ถูกลบไป
โพสต์นี้ถูกลบไปแล้วก็คนที่เอามาโพสต์เนี่ยคือ
เห็นไหมมันไม่ระบุตัวตนเห็นป่ะคะ แล้วโพสต์ก็ถูกลบไป ครับ
โพสต์นี้ถูกลบไปไม่ทันไรมีโพสต์ใหม่มา
เป็นผู้ชายคนหนึ่งค่ะ โพสต์บอกว่า ทำไมฮะ
มีเรื่องมาเล่าครับ คือวันที่ ยี่สิบห้า ผมไปเที่ยวร้านเหล้าแถวปั๊มน้ำมัน
แล้วมีอะไรกับผู้หญิงคนนึงแล้วยี่สิบหกผมก็มีอะไรกับแฟนเก่า
แล้วเมื่อวานผมเห็นโพสต์เลยไปตรวจที่โรงพยาบาล
ไม่กล้าบอกแม้กระทั่งแฟนเก่าทำอะไรไม่ถูกเลยครับ
คนก็ยังบอกอยู่สองเสียงเหมือนกัน สร้างคอนเทนต์ปะเนี่ย อืม
เพราะว่าไม่มีใครระบุตัวตนเลย อีกฝั่งนึงก็บอกว่า อืม
โอ้โหผู้หญิงคนนี้นี่โหดเยี่ยมมากจิตใจทำด้วยอะไร
ในโลกความเป็นจริงไม่มีใครชั่วขนาดนั้นหรอกแรงมากนะคะ
ไม่รู้แหละว่ายังไงแต่เราไปดูทางฝั่งของวิทยาศาสตร์
ทางฝั่งของคุณหมอหน่อยดีกว่าว่ามันแพร่เชื้อได้จริงไหม
ศาสตราจารย์แพทย์หญิงสสิโสพินเกียรติบุรณกุล
เลขาธิการสมาคมโรคเอดแห่งประเทศไทย
หัวหน้าสาขาวิชาโรคติดเชื้อภาควิชาอายุรศาสตร์
คณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดีนะคะ
รวมถึงนายนิมิตเทียนอุดมที่ปรึกษาผู้อำนวยการมูลนิธิเข้าถึงเอส
จนถ้าเกิดสมมุติว่าถ้าวัดเชื้อในเลือดแล้วเลือด
น้อยกว่า ห้าสิบ ก๊อปปี้ต่อเลือดหนึ่งหยดเนี่ย
โอกาสแพร่คนอื่นน้อยมากหรือแทบจะไม่แพร่เลยด้วยซ้ำ
ส่วนที่บอกว่ากินเหล้าแล้วดื้อยาอันนี้ไม่จริง
เพราะโอกาสดื้อยาเกิดจากไม่กินยาหรือกินไม่สม่ำเสมอ
เหล้าไม่ได้ทำให้เชื้อดื้อยา
รองศาสตราจารย์นายแพทย์ธีระวรธนารักษ์
นี่แหละมันจะทำไปสู่การดื้อยา
ดื่มเหล้ามากก็ทำให้ตับทำงานแย่ลงแล้วก็อาจจะมีปัญหาตามมา
เช่นเรื่องไขมันสูงเพราะว่ายาต้านไวรัสบางกลุ่มมันมีผลต่อการเกิดปัญหาเรื่องนี้
แล้วถ้าเกิดมีอะไรไม่ป้องกันมีหลายคู่นอน
ตอนนี้ยังบอกไม่ได้ว่าอันนี้โพสต์นี้มันเป็นเรื่องจริงหรือไม่จริง
เพราะว่าคนโพสต์ไม่มีใครระบุตัวตนเลย
เดี๋ยวนี้คนทำกระแสปั่นก็เยอะเหมือนกัน
แต่เอาเป็นว่าเพื่อสิ่งที่ดีที่สุด
ตรวจร่างกายสม่ำเสมอทุกปี ตรวจเลือด ครับ
แล้วเวลาที่คุณจะไปเที่ยวคุณจะไปสนุกสนานกับชีวิตของคุณไม่เป็นไร

ไม่ประมาทนะครับและ คำแนะนำจากคุณหมอก็เชื่อว่าเป็นคำแนะนำที่มีประโยชน์นะฮะ อืม อืม